ว่าวแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่
คือว่าวแผงเป็นว่าวที่ไม่ซับซ้อนไม่มีความหนามีแต่ส่วนกว้างและส่วนยาว
เป็นว่าวที่ทำเล่นกันทั่วไปและนิยมนำมาคว้าหรือแข่งขันกัน
ในขณะที่ประเภทที่สองคือว่าวภาพเป็นว่าวที่ประดิษฐ์ให้มีลักษณะเฉพาะ
เพื่อใช้สำหรับอวดโฉมรูปร่างของว่าวในโอกาสพิเศษ
เช่นในนิทัศกาลว่าวนานาชาติแสดงให้เห็นถึงฝีมือและทักษะในการประดิษฐ์
ซึ่งว่าวภาพอาจแบ่งออกย่อยได้สามประเภท
ได้แก่ ประเภทสวยงาม ความคิดสร้างสรรค์ และตลกขบขัน ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน